จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร
ที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา
อาชีพที่ไม่เหมือนใคร

ความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา

ผีตาโขนเทศกาลแห่งสีสันและรอยยิ้ม
แฝงไปด้วยความเชื่อและเรื่องเล่าแห่งจิตวิญญาณ
ประเพณีท้องถิ่นในชุมชนเล็ก
ได้เดินทางข้ามเวลาหลายร้อยปี
จนทำให้วันนี้ด่านซ้ายกลายเป็นจุดหมายปลายทางของนักเดินทางทั่วโลก

วันนี้ใบตองพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดพลชัยอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
เพราะว่าวัดพลชัยแห่งนี้ถือว่าเป็นจุดกำเนิดของเทศกาลผีตาโขนค่ะ
จะมีเรื่องเล่าความน่าสนใจและตื่นตาตื่นใจขนาดไหนเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
วัดพลชัยวัดเก่าแก่ที่อยู่คู่กับชาวด่านซ้ายมาตั้งแต่แรกตั้งชุมชน
ตามประวัติการสร้างพระธาตุศรีสองรัก วัดโพนชัยก็ได้ถูกสร้างขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกัน เพื่อเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนา
จากความเชื่อเรื่องประเพณีบุญภเวทตามฮีดสิบสองคองสิบสี่ของชาวอีสาน
งานประเพณีแห่บุญภเวทหรือแห่พระเวสสันดรที่วัดพลชัย ก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของขบวนผีตามคน หรือผีตาโขน
ที่ติดตามขบวนแห่พระเวชสันดรเข้าเมืองกลายเป็นการละเล่นท้องถิ่นที่สืบทอดต่อกันมาหลายร้อย
มาอีบิโบร่ง
เห็นบรรยากาศข้างหลังนี้นะคะตอนนี้ใบตองอยู่ที่หน้าบ้านเจ้าพ่อกวนค่ะ
ซึ่งประชาชนพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเขาจะมารวมตัวกันที่บริเวณนี้
เพื่อที่จะเคลื่อนขบวนผีตาโขนไปที่บริเวณวัดนะคะ
เดี๋ยวเราร่วมขบวนไปพร้อมๆกันนะคะบรรยากาศกำลังสนุกสนานคึกคักเลยค่ะ
เจ้าพ่อกวนคือผู้นำทางจิตวิญญาณของชาวอำเภอด่านซ้ายสืบทอดทางสายเลือดจากรุ่นสู่รุ่น
มีหน้าที่เข้าทรงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเจ้านายที่ปกปักรักษาเมืองด่านซ้ายตั้งแต่ครั้งโบราณ
ในแต่ละครั้ง
ในแต่ละปีเจ้าพ่อกวนจะเข้าทรงวิญญาณเจ้านาย
เพื่อเสี่ยงทายกำหนดวันจัดงานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขน
ในปีนี้เจ้าพ่อกวนเสี่ยงทายได้วันที่ห้าถึงเจ็ดกรกฎาคมรวมระยะเวลาจัดงานสามวัน
ทำเครื่องแต่งกายนะคะ เราก็จะเห็นว่าในขบวนเนี้ยมีหลากหลายรูปแบบมากทั้งแบบดั้งเดิมแล้วก็แบบร่วมสมัยด้วยนะคะ สวยงามมากเลยจ้า
เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป ขบวนแห่ยิ่งใหญ่ของเทศกาลผีตาโขนที่เต็มไปด้วยสีสันนี้เพิ่งริเริ่มขึ้นใหม่
โดยจัดทำเป็นรูปแบบงานอีเวนต์มีพิธีเปิดงานการแสดงและริ้วขบวนมากมาย
เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสประสบการณ์

ความตื่นตาตื่นใจของประเพณีท้องถิ่น

งานประเพณีนี้ได้เริ่มต้นขึ้นก่อนหน้านี้หนึ่งวัน
กลางดึกของคืนวันที่ห้ากรกฎาคม

พ่อแสนตัวแทนชาวด่านซ้ายที่คอยทำหน้าที่เกี่ยวกับพิธีกรรม
เข้าพิธีบวชพรามภายในวิหารพระเจ้าใหญ่วัดพลชัย
เพื่อทำพิธีเบิกพระอุปคุฎ
ความเชื่อเก่าแก่เรื่องพระอุปคุฎ
คือพระอรหันต์ผู้มากด้วยอิทธิฤทธิ์
สามารถขึ้นสวรรค์ลงนรกไปโปรดสัตว์ได้
อัญเชิญพระอุปคุฎก่อนเริ่มงานประเพณี
ก็เพื่อให้พระอุปคุฎคอยปกปักรักษาความเรียบร้อยภายในงาน
หลังบวชพรามพ่อแสนจะทำพิธีในประรำ
ริมลำน้ำหมันท้ายวัดโพนชัย
ตัวแทนชาวบ้านจะลงดำน้ำ
แล้วหยิบก้อนหินขึ้นมาถามชาวบ้านว่า
ใช่พระอุปคุฎหรือไม่
ชาวบ้านจะตอบปฏิเสธว่าไม่ก่อนสองครั้งแรก
แล้วค่อยตอบรับว่าใช่ในครั้งที่สาม
นี่แม่นบ่ แม่น จากนั้น
เชิญก้อนหินที่เป็นตัวแทนพระอุปคุฎ
ไปตั้งบนประรำข้างวิหารพระเจ้าใหญ่วัดโพนชัย
อันเป็นจุดศูนย์กลางของงานประเพณี
เหล่าผีตาโขนทั้งหลายก็จะเริ่มออกอารวาส
สร้างสีสันและรอยยิ้มให้กับผู้คนเรื่อยไป
ติดต่อกันสามวันจนจบงานประเพณีที่วัดโพนชัย

มากๆเลย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะ
ระยะทางจุดตั้งต้นขบวนหน้าที่ว่าการอำเภอด่านซ้าย
ไปจนถึงวัดโพนชัยแค่กิโลเมตรกว่า
แต่ว่าใช้เวลาเดินทางนานมากค่ะ
เพราะว่าผู้คนแออัดตลอดสองข้างทาง
ทำให้ขบวนเคลื่อนที่ไปอย่างช้า
และสิ่งที่สร้างสีสันให้กับขบวนแห่มากที่สุดก็หนีไม่พ้น
ผีตาโขนใหญ่คู่นี้
ซึ่งเดินตามหลังรถของเจ้าพ่อกวน
เพราะตลอดทางผีตาโขนใหญ่
จะคอยเล่นกับคนดูนักท่องเที่ยว

สร้างเสียงกรีดร้องสนุกสนานไปตลอดทางเลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะดูบรรยากาศสองข้างทางนะคะ

แล้วก็เป็นครั้งแรกของใบตองด้วย
ได้มาร่วมงานประเพณีงานบุญดีแบบนี้นะคะ
ดูสิคะยิ่งใหญ่มากสนุกสนานมากเลยค่ะ

ซึ่งก็มีทั้งชาวด่านซ้ายเอง
ที่แต่งตัวออกมาเดินร่วมขบวน
รวมไปถึงนักท่องเที่ยวหลายคนก็ซื้อหาชุดผีตาโขนมาสวมใส่เพื่อร่วมสนุกไปกับงานประเพณีครั้งนี้
เรียกว่าผีตาโขนอยู่ตรงไหนก็สร้างสีสัน รอยยิ้ม และความสุขให้กับคนรอบข้างจริงๆค่ะ หลังจากที่เราเดินตามขบวนแห่มานะคะ ตอนนี้ค่ะขบวนของรถม้านะคะ ได้เดินทางมา
บริเวณหน้าวัดโพนชัยแล้วค่ะ เดี๋ยวเจ้าพ่อกวนนะคะ จะลงจากรถเพื่อที่จะขึ้นเสลี่ยงแล้ว
แล้วขบวนแห่ผีตาโขนอันยิ่งใหญ่ก็จบลงในช่วงเวลาครึ่งวันเช้าของวันเสาร์ค่ะ
เมื่อขบวนแห่ได้นำเจ้าพ่อกวนมาแห่รอบวิหารพระเจ้าใหญ่ครบสามรอบ
ซึ่งผู้ที่ติดตามเจ้าพ่อกวนมาก็มีทั้งชาวบ้านนักท่องเที่ยวและเหล่าผีตาโขนมากมาย
หลังจากนี้เหล่าผีตาโขนก็จะออกอารวาสสร้างสีสันไปตามท้องถนนของอำเภอด่านซ้าย
เพราะอย่างที่บอกว่าขบวนแห่ครึ่งวันเช้านี้เป็นการริเริ่มขึ้นใหม่เพื่อสร้างสีสันและส่งเสริมการท่องเที่ยว
แต่ขบวนแห่ผีตาโขนที่แท้จริงจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายของวันนี้ต่างหากค่ะ
ช่วงหน้าห้ามพลาดกับขบวนแห่แบบดั้งเดิมของงานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขน
มาติดตามชมกันว่าจะเหมือนหรือแตกต่างจากขบวนแห่ครึ่งวันเช้าที่ผ่านมาอย่างไรสักครู่ค่ะ
โอ้โหไทยแลนด์